คุณผู้ชมนะคะมาที่คอลัมน์ชักธงรบของคุณกิเลนประลองเชิงค่ะ
คุณกิเลนประลองเชิงได้ให้แนวคิดที่น่าสนใจในคอลัมน์นี้นะคะ
ที่อยู่หน้าสามของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐในวันนี้ในบทความที่ชื่อว่าจุดเปลี่ยนค่ะ
โดยคุณกิเลนประลองเชิงเนี่ยได้เท้าความถึงจุดเปลี่ยนที่นึกไม่ถึง
อย่างเช่น ค่านิยมก่อนหน้านี้ของคนไทยโบราณนะคุณณัฐพงศ์ที่เรานิยมฟันดำมากกว่าฟันขาว
เราเคยได้ยินใช่ไหมคะ สมัยราชการต้นเลยนะฮะถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ไปกว่านั้นอีกด้วยนะคะคือเขาเขาบอกว่าคนไทยสมัยโบราณเนี่ยนิยมฟันดำมากกว่าฟันขาว
ถ้าฟันดำเนี่ยถือว่าสวย ฟันขาว คือไม่ดีไม่มงคล ซึ่งจะต่างจากทางตะวันตกอย่างสิ้นเชิง อ่า ใช่ ครับ
ถ้าเราจะดูฝรั่งที่เข้ามาในสมัยพระนารายณ์ได้มีบันทึกเอาไว้นะคะ
บอกว่าสิ่งที่ผู้หญิงไม่อาจทนดูพวกเราได้ก็คือตรงพวกเรามีฟันขาว
เพราะพวกนางเชื่อกันว่าพูดผีปีศาจเท่านั้นที่มีฟันขาวอันนี้คือค่านิยมของไทยสมัยก่อนนะคะ
ทำให้ฟันกลายเป็นสีดำจะได้อินเทรนด์
ตรงนี้ถ้าใครสนใจว่าเขาทำยังไงขอเชิญไปอ่านได้ในชักธงรบนะคะ
ยาสีฟันสมัยนั้นก็ต้องเป็นยาสีฟันที่ทำให้ฟันดำถึงจะขายได้เพราะเขาฮิตฟันดำ

ขาวเมื่อครั้งเสด็จยุโรปครั้งแรกปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ แล้วหลังจากนั้นค่านิยมก็ค่อยๆเปลี่ยน
จนกระทั่งสมัยจอมพลปพิบูลสงคราม
ชวนคนไทยเลิกกินหมาก
พอไม่กินหมากฟันก็ค่อยขาวขึ้นไงฮะ
สุดท้ายเนี่ยคนไทยก็หันมานิยมฟันขาวกันหมด
โอ้โหเดี๋ยวนี้จะฟันแบบนี้ไม่ได้นะครับ

โดยเชื่อมกับการระบาดของโควิดในรอบที่สามบอกว่า
เดี๋ยวนี้เราต้องใส่หน้ากากออกนอกบ้านกันทุกคน นายกก็ยังโดนปรับเพราะไม่ใส่
ดูข่าวพิธีกรก็ต้องใส่พูดไม่ถนัดฟังไม่ถนัดก็ต้องใส่
ผมไม่รู้ว่าเราเตรียมรับสถานการณ์ใส่หน้ากากกันแค่ไหน
หากต้องทำเป็นการถาวรเราจะฝึกภาษามือใช้กันบ้างหรือไม่
เพราะตอนนี้ยิ้มให้ใครก็ไม่มีใครยิ้มรับกันแล้ว
รู้ไม่เห็นนะคะต่อไปจะต้องมีการฝึกภาษามือหรือไม่
นี่ก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งของคนไทยหรือไม่
ก็ต้องรอดูนะคะว่าโควิดจะหมดไปหรือไม่นั่นเองนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะกิเลนประลองเชิงและคอลัมน์ชักธงรบจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันนี้
ใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมลงไปอ่านดูสนุกมากทีเดียวนะคะ
ท่านเปรียบเทียบไว้น่าสนใจนะฮะอีกหน่อยผมเดินผ่านคุณวราพรผมจะทำแบบนี้นะครับ
ยิ้มแล้วผมก็อย่างนี้หมายถึงหน้าผม
ภาษามือกันจริงค่ะเพราะบางทีเราอาจจะสื่อสารได้ไม่สมบูรณ์แบบ
เพราะว่าเราไม่เห็นไปครึ่งหน้าแล้วนะคะ